ส่วนเรื่องนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
ประมาณสักเก้าโมงเช้าตำรวจสพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
รับแจ้งเหตุว่ามีรถเก่งคันหนึ่งขับพุ่งชนรถชาวบ้านเต็มไปหมดเลยนะคะ
ที่ซอยสุขสวรรค์สามสิบเก้าแล้วก็ขับหนีออกซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ
แล้วตอนขับหนีก็ชนรถชาวบ้านเต็มไปหมดอ่า
ตำรวจเขาก็ตามเจ้าหน้าที่เขาก็ตาม
ตำรวจก็ตามไปจนถึงโรงแรมเห็นรถเก๋งสีดำคันนี้
พุ่งชนกับคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่แบบนี้ค่ะด้านหน้านี่ยับเลย
คนที่ออกมาจากรถเก่งคันนี้สองคนผู้ชายคนนึงผู้หญิงคนหนึ่ง

คือกระโดดปีนหลังคากระโดดลงน้ำ

แถวนั้นมันมีป่าด้วยไงพื้นที่กว้างยี่สิบไร่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณเก้าโมงเช้านะคะ
สีดำคันนี้ค่ะ ไล่ชนรถชาวบ้านได้รับความเสียหายไปหลายคัน
ในซอยสุขสวัสดิ์สามสิบเก้าอำเภอพระประแดง แล้วรถคันนี้ก็ขับหนีไปซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการตอนหนีก็ชนรถชาวบ้านอีกหลายคันนะคะ
สุดท้ายหนีไปโรงแรมริมน้ำเลขที่เจ็ดสิบแปดทับหกหนึ่ง
ที่ตำบลบางครุอำเภอพระประแดง เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภาคเจ็ดขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่าเลยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุธิโรธไกรวชิระสิทธิ์ผู้กำกับการสพพระประแดง
พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนไปที่จุดเกิดเหตุค่ะพอไปถึงโรงแรม
ที่ได้รับแจ้งเหตุว่ารถคันนี้ไปจอดอยู่ด้วยนะก็เจอจอดอยู่ในสภาพแบบนี้
ที่ชั้นสองนะคะครับหน้าห้องสองหนึ่งเจ็ด
ด้านหน้านี่พังยับเลยตอนตำรวจไปถึงเนี่ยในรถไม่มีใครอยู่แล้ว
แต่ว่าจากการสอบถามก็รู้ว่ารถคันนี้มีผู้ชายคนนึงผู้หญิงคนนึงมาด้วยกัน
หลังก่อเหตุใช้ปืน เอ็ม สี่ คล้ายกับปืน เอ็ม สิบหก อะค่ะ
ยิงสามสี่นัดด้วยนะคะอืมยิงแล้วก็หนีอะ
วิ่งหลบหนีคือเหมือนในหนังปีนขึ้นหลังคาชั้นสองลงมาชั้นล่าง
หนีข้ามสะพานไปตลาดน้ำคลองขุดเจ้าเมืองอยู่ฝั่งตรงกันข้าม
วิ่งหนีไปอีกตามสรรเขื่อนริมคลองมุ่งหน้าไปทางคลองควาย
แล้วกระโดดลงน้ำอะ ว่ายน้ำหนีเข้าไปในป่า
ป่าย่าตรงนั้นก็พื้นที่กว้างอีกยี่สิบกว่าไร่ โอ้โหนี่ไปไปทำอะไรมาต้องหนีอะไรขนาด
คนที่ขับรถคันนี้ค่ะครับเป็นผู้ต้องหาตามไหมจับของศาลจังหวัดนครปฐม
ข้อหาชิงทรัพย์ พลทหารบันกรชัยวุฒิเพชรมงคลสุขอายุยี่สิบสอง
เป็นทหารเกณฑ์สังกัดการบินกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ก่อนหลบหนีมีเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภาคเจ็ด
เขาติดตามไล่ล่ามาอย่างกระชั้นชิดนะคะพฤติกรรมก็คือ ไปชิงอาวุธปืนที่ค่ายทหารในจังหวัดนครปฐม
อืมแล้วก็จี้ชิงทรัพย์รถยนต์คันนี้มาจากกำแพงแสนนครปฐมครับชิงปืนมาด้วย
ชิงรถมาด้วยเนี่ยค่ะ เนี่ยพลตำรวจรีธรรมนูลไตรทิพวงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
ก็เลยบอกว่าตอนนี้สั่งการชุดปฏิบัติการพิเศษฉลามขาวพร้อมอาวุธครบมือกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการทหารฝ่ายปกครองห้าสิบกว่านายนะคะ ออกไล่ล่าคนนี้ค่ะ ครับ
นี่คือภาพเขานะตามหมายจับนะทั้งทางน้ำทางบกไล่ล่าแต่ยังไร้วี่แวว
พลทหารบันกรชัยวุฒิเนี่ยนะคะอายุยี่สิบสอง พอตำรวจปูพรมล่าตัวสิบชั่วโมงกว่าๆสุดท้ายเนี่ย ไปจับกุมได้
เดี๋ยวไปดูภาพวินาทีที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาค่ะ
คือควบคุมตัวออกมาจากร่องน้ำในสวน
จุดที่พบตัวห่างจากโรงแรมนี้ไปสองกิโลอะ
ดูสิหนีไปเป็นสองกิโลนะคะ
คือหนีแบบไม่ได้ใช้รถอะวิ่งหนีว่ายน้ำหนีเนี่ยค่ะ
เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยพบนะคะก็แจ้งตำรวจให้เข้าไปจับนะคะ
ตัวผู้ต้องหาผู้ชายเนี่ยให้ผู้หญิงเดินออกมาก่อน

เออให้แฟนสาวเดินออกมาก่อน
จากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็นำตัวออกมาจากจุดที่เจอตัวนะคะ

แต่ไม่ได้แจ้งว่านำตัวทั้งสองคนนี้ไปไหนนะคะ
ระหว่างเข้าจับกลุ่มประชาชนก็ตามดูกันเยอะค่ะ
ทำให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ค่อนข้างยากหน่อย
เพราะว่าพื้นที่ก็เป็นร่องน้ำในส่วนของชาวบ้าน

ระหว่างนำตัวออกมาตำรวจบอกว่า
ผู้ต้องหาเหมือนเมาเลยอะไม่รู้เมาอะไรอะ

เนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่องเนี่ย

แล้วตัวเองออกมาก็เหมือนเมานะเนี่ย
ทีนี้ทางกู้ภัยพระประแดงนะคะนายศักดิ์ชัยจรรย์
คนนี้เป็นคนพบตัวผู้ต้องหาค่ะ
บอกว่าตอนเข้าไปเจอสองคนนี้นั่งอยู่ริมร่องน้ำ
ตัวเนี่ยเปื้อนโครนเต็มไปหมด
ทั้งสองคนนั่งจ้องเจ้าหน้าที่อยู่
เขาก็เลยเดินกลับไปบอกตำรวจว่าเจอแล้วเจอแล้ว
ตอนนั้นก็กลัวเหมือนกันว่าผู้ต้องหาสองคนนี้จะมีอาวุธหรือเปล่านะ
แต่ปืนไม่อยู่ตรงจุดที่พบตัวผู้ต้องหาสองคนนะคะปืนไม่อยู่นะคะ
มีเพียงท่อนไม้ท่อนเดียวเท่านั้นปืนไม่รู้อยู่ไหนตอนเจอตัวนะคะ

ไม้ไม้ท่อนเดียว

แล้วก็เขาก็เอาแฟนเขาออกมาก่อนเขาบอก
ทำอะไรแฟนเขา ไม่ไม่มีอะไรครับเพราะเขาไม่มีอาวุธเขาบอกเขาไม่มีอาวุธแล้ว เขาเขาได้บอกอะไร ไม่ได้พูดครับ แล้วก็
แต่ตอนเช้าตำรวจเจอก่อนแล้ว
ที่ลงตรงข้างหมู่บ้าน แล้วก็ หายไปเลยครับช่วงบ่ายไม่มีเจอจนมา
ตอนเย็นเนี่ยครับบอกให้เอาแฟนเขาออกมาก่อนได้ไหม ก็เลยเอาแฟนเขาออกมาแล้วเขาก็เดินตามออกมา มอมลูกหมาเลย
เป็นแต่ขี้โคลนเต็มไปหมดเต็มหัวมันแล้วทั้งวันนะครับ เขาเลยต้องยอม
ทำไปเพราะอะไรก่อเหตุแบบนี้เพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวท่าน
รอฟังเพราะว่าผู้ต้องหานี่เขาเปิดเผยแล้วหลังจากที่ถูก
จับกลุ่มได้แต่ไปดูต้นทางก่อนครับคือจุดเริ่มต้นของเหตุ
ระทึกในครั้งนี้ต้นต่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เริ่ม
มาจากพื้นที่สพกระตีบอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
นะครับ ตอนนั้น มีคดีก็คือทหารเกณฑ์สังกัดโรงเรียนการบิน
กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมถูกเพื่อนทหารเกณฑ์ใช้มีด
ข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบคดีนี้นะเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเป็นปืน
กุมภาพันธ์ประมาณตีสี่นะครับ โดยพันตำรวจเอก สนทัศน์ตั้ง
สิทธิ์เสรีวงศ์นะครับภูมิกับการสพกระตีบเจ้าของท้องที่ตอนนั้น
บอกว่าหลังจากรับแจ้งเหตุทราบว่ามีผู้ชายหนึ่งคนเป็นคน
ร้ายตอนนั้นยังไม่ทราบชื่อแต่งกายคล้ายพลทหารใช้มีดจี้พล
ทหารปฐมพรสุวรรณเกิดขณะยืนยามรักษาจุดความปลอดภัยใน
จุดที่ห้าภายในโรงเรียนการบินคนร้ายก็ใช้มีดฟันพลทหาร
ปฐมพรจนบาดเจ็บที่บริเวณฝ่ามือด้านซ้ายหลังจากนั้นคน
ร้ายก็ชิงปืนไปแล้วก็มีกระสุนอยู่ห้านัดด้วย แล้วก็หลบ
หนีไปนะครับออกจากโรงเรียนการบินไปเลย วันเดียวกันนั้นสัก
ทุ่มทหารเกณฑ์ที่ก่อเหตุจี้ปืนก็ทราบชื่อนะครับว่าชื่อ
นายบันกรชัยวุฒิเพชรมงคลศุกร์อายุยี่สิบสองปีเป็นทหารเกณฑ์สังกัด
โรงเรียนการบินกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม พอจี้ปืนจากเพื่อนพล
วันนี้นี่แหละนะ แล้วขณะที่ ผู้เสียหายตอนนั้นเนี่ยเขาขับอยู่
บนถนนนะครับเจ้าของรถชื่อนายนันทัศน์บุญมี ถูกจี้ไป
เขาขับรถอยู่บนถนนในหมู่บ้านทุ่งลูกนกอำเภอกำแพงแสน
นครปฐม ในรถก็ยังมีเงินสดสี่พันบาทนะครับ แล้วก็ได้
โทรศัพท์มือถือไปหนึ่งเครื่องด้วย แล้วก็ ขับรถ ไปรับ
แฟนสาวแถววัดสว่างชาติ ก่อนจะขับหลบหนีไปแบบไม่รู้ทิศ
ทาง ค่ะ ทางสพกำแพงแสนเขาก็ออกหมายจับแล้วก็ตั้งข้อหาชิง
ทรัพย์ก็คือทั้งปืนกับรถยนต์ กระทั่งวันนี้ ใช่ วันนี้มาเจอ
ว่าขับชนรถโอ้โหคันอื่นเสียหายเต็มไปหมด ใช่ในพื้น
สมุทรปราการใช่แล้วก็ไล่ล่ากันระทึกเลยจนจับได้เนี่ย
ที่สุด หลังจากจับได้ ตำรวจก็นำตัวมานะฮะแล้วก็มีการ
แถลงข่าวถึงเหตุจูงใจ ซึ่งนายบันกรชัยวุฒิบอกว่าที่
ก่อเหตุครั้งนี้ไม่ได้ตั้งใจพยายามจะฆ่าใคร เขาแค่ต้อง
การหนีตำรวจเท่านั้นค่ะส่วนเหตุจูงใจในการขโมยปืนจากเพื่อน
ที่เป็นทหารเกณฑ์นั้น บอกว่าขอเป็นเหตุผลส่วนตัวไม่ขอ
พูดถึงแต่ยอมรับว่าทั้งหมดเลยเนี่ยในช่วงเวลาเกิดเหตุ
เนี่ยเขาเสพยาบ้า เสพจนหลอนแล้วคุมตัวเองไม่อยู่ ส่วนผู้หญิง
มาด้วยกันเป็นแฟนสาวเป็นชาวไทยใหญ่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับคือเนี่ยระยะเวลาแค่สองวันเองครับ ไม่เราที่เอาปืนมาเพราะ
อะไรเรามาเพราะเคยทำอะไร ผมมีให้ผมส่วนตัวของผมครับ แต่ว่าเราขโมยมาสองวันแล้ว

แฟนผมไปเที่ยวอะ ผมก็อยู่โรงพักเนี่ยผมก็อยู่โรงพักพระประแดงอยู่ข้างล่างกับผู้หา
เรื่องนี้ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเกิดครับคือแบบ มันเป็นเรื่องบังเอิญ
ผมไปแบบชนแล้วผมมีอาวุธปืนอย่างเงี้ยผมก็เลยเขาเรียกลงมาคุย
ผมเลยเลือกที่จะไม่คุยแต่พี่นี่ครับ เขาก็ตามหาเรื่องผมจนแบบ
ผมไม่ได้ตั้งใจเอารถครับ คือนายผมจะไปตามคืนปืนคืน
ผมโตใจผมไม่รู้ไว้ไหนดีรถก็ไม่มีถ้าเกิดผมขี่รถเครื่องไปผมจะแบกไปไม่ได้
แล้วปืนปืนเนี่ยเป็นใบสั่งที่เราเอามา มีใครสั่งให้เราเอามาจากค่าย ไม่มีครับ

หลังจากได้รถเราตั้งใจจะไปไหน
ตั้งใจไว้ไหนครับคือผมพาแฟนผมไปเที่ยวให้มีความสุขที่สุด
คือสรุปแล้วที่ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยเราต้องการ คิดไว้ว่า ผมคิดไว้แล้วครับ มันเป็น

แต่เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นที่นี่คือมันไม่ใช่
คือผมผมลงมา มามากรุงเทพครับผมก็กลับไปได้
เนี่ยครับแล้วเดินไปจังแบบจังหวะชนพอดีครับ
ยังเมาอยู่ใช่ไหมคะเนี่ยตอนสอบปากคำ

คืองงงคือพูดแต่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวผมไม่ตั้งใจ
นายบังกรชัยวุฒิคนนี้เอาเป็นว่าไอ้เรื่องไปจี้ปืน
จากเพื่อนทหารเกณฑ์เนี่ยตัวเองก็เป็นทหารเกณฑ์นะ

ค่ะแล้วที่ไปจี้ชิงรถเนี่ยไม่ได้ตั้งใจแต่ผมไม่มีรถ
ใช่เพราะว่านายผมจะมาเอาปืนคืน

แล้วผมก็ไปรับแฟนอ่าไอ้เรื่องขับรถจนไล่ชนดะไปหมดเนี่ย

อันนี้ผมหลงด้วยแล้วผมอยากพาแฟนไปเที่ยวให้มีความสุข
แต่พูดว่าไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจตลอดแต่ก็ทำอะ
แต่จุดเริ่มต้นเลยเนี่ยไปจี้ชิงปืนก่อนเนี่ย
อันนี้ไม่บอกบอกเป็นเหตุผลส่วนตัว

คือดูท่าทางแล้วคงหลายเม็ดอะ

จริงตอนสอบปากคำยังฟังพูดจาไม่รู้เรื่องเลยเนอะ
ใช่ เออแต่ผมก็ฟังเขารู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย นะคะ
คุณไม่ได้เมาอะไรนะคะ
ไม่ดีนะฮะเนี่ยพิษภัยของยาเสพติดเอามาให้เห็นกันนะครับ